มาแจ้งข่าวดีกันหน่อยนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลลีกของอังกฤษนะครับ
ก็ไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็เตรียมที่จะถ่ายทอดสดศึกคาราบาวครับ
ในรอบสามนะครับซึ่งจะเป็นเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็คิกออฟจริงจริงเนี่ย
ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่รอบสามเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็เชียร์กันยาวสำหรับคาราบาลครับดูฟรีแน่ครับ
ทางไทยรัฐทีวีนะครับ ก็เป็นเกมนัดสำคัญนะครับ
ในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนลิเวอร์พูลจะเปิดบ้าน
เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่น่าดูมากๆนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ